นอนเจ็บฮะถูกไม้ฟาดที่หัวแล้วก็ที่ปากเห็นไหมปากเนี่ยมีบาดแผลมีเลือดไหลเต็มปากเลยตาค้างพูดอะไรไม่ได้นะฮะกู้ภัยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองตาหมู่ตำบลนางรองอำเภอจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนนี้นะครับ คุณผู้ชมฮะจากการสอบปากคำเพื่อนของคนเจ็บรวมแปด
คนอายุกันเท่าไหร่เองเพื่อนก็อายุ สิบสองถึงสิบสี่ อะ เออ เนี่ยตัวเล็กกันนิดเดียวนะฮะ คือเล่าให้ฟังแบบนี้คือพวกผมนะพร้อมกับคนเจ็บเนี่ย คุณสิบสองเนี่ยมันปหก มหนึ่งเองนะ อ่า
คือไปเดินเที่ยวตลาดนัดคลองถมที่บุรีรำนะ
แล้วบังเอิญนะคุณนะไปถึงกลางตลาดแล้ว
ไปเจอคู่อริทีนี้ก็เลยเลี่ยงฮะ
ชวนกันกลับบ้านดีกว่าขี้เกียจปะทะกับคู่อริกลุ่มนั้น
พอออกมาถึงบริเวณอีกจุดหนึ่ง
เลี่ยงจากกลุ่มเดิมแล้วนะเลี่ยงกลุ่มเดิมจากกลางตลาด
ไปเจออีกกลุ่มหนึ่งแต่เด็กที่บาดเจ็บเนี่ย
คิดว่าอีกกลุ่มหนึ่งเป็นใครรู้ไหม

คิดว่าเป็นกลุ่มเพื่อนทีนี้ก็เลยวิ่งไปหากัน

ปรากฏไอ้ที่วิ่งไปหาไม่ใช่กลุ่มเพื่อนฮะ

และฝั่งนั้นคิดว่าคนที่วิ่งไปหา

ทีนี้ก็เลยเกิดการปาระเบิดใส่กัน
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์

น้องมันนึกว่ารุ่นเดียวกันครับ

น้องคิดว่าพวกนั้นเป็นกลุ่มเดียวกับพวกเราด้วยครับ
มันเลยพาผมขึ้นไป ครับไปหาหมู่มัน แล้วมันก็ปาระเบิด
แล้วผมวิ่งไปทางนี้น้องผมวิ่งไป ตรงมัน
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเด็กเหล่านี้ก็ถูกควบคุมตัวสิฮะ
มาสอบปากคำนะฮะส่วนคนเจ็บก็ส่งโรงพยาบาล
ทีนี้แม่ของเด็กคนเจ็บวัยสิบสองเนี่ยโอ้โหเดินทางมาที่โรงพยาบาล
ห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจฮะ
ไม่คิดว่าลูกอายุยังน้อยเลยมีคู่อริซะแล้ว
แล้วก็ไม่คิดว่ากลุ่มคู่อริอายุแค่ สิบสองถึงสิบสี่ ปีเนี่ย
คิดทำระเบิดเองได้แล้ว แม่ร้องไห้นะครับ ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะ ใช่ใช่ ค่ะ
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงระแวกนั้นนะคุณ
ชาวบ้านบอกโอ้โหมันเกิดบ่อย
มาตีกันทีนะยกพวกกันมาเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ฝั่งหนึ่งมาสิบฝั่งหนึ่งมาสามสิบรวมแล้วสี่สิบ
วิ่งไล่ตีปลาระเบิดกันอยู่แบบนี้
เห็นจนชินถามว่ากลัวไหมโอ้แทบจะไม่กลัวแล้วแต่เบื่อหน่ายเหมือนกันนะฮะ
ถือปืน วิ่งทางรถอะวิ่งไป อ่า เขาวิ่งไล่กันมา
มันปลาระเบิดตรงนี้ก่อนตะโกนบอกให้หยุดมันไม่หยุด
ก็เห็นวิ่งไล่กันเลยแล้วแล้วน้องคนเจ็บก็มาฟุบที่หน้าร้าน ไม่
วัยรุ่นเยอะไหมครับกี่คน สามสี่สิบคน สองกลุ่มอะไม่รู้ใครต่อใครอะ สามสิบสี่สิบคนเลยเหรอฮะ
มันปลานี่สองสามลูกอะระเบิดปิงปอง
คุณลุงบอกโอ้ยเห็นจนชินแล้วไม่กลัวแล้วนะ

ทีนี้คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
สภาพตอนเช้านะฮะคือแสงส่องสว่างอันนี้จุดนี้นะฮะ
ไปพบกับพ่อครัวของร้านอาหารใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
เล่าเหตุการณ์ประทึกเมื่อคืนนี้ให้ฟังอีกนะครับ
ตอนที่กลุ่มวัยรุ่นไล่ตีกันจนมาถึงหน้าร้าน
เมื่อกี้ได้เห็นว่ามีทั้งระเบิดและมีทั้งมีดใช่ไหม

เพราะมีวัยรุ่นชายสองคนคนหนึ่งถือมีดวิ่งเหมือนหลบหนีเข้ามาในร้านของเขา
ส่วนในคนนี้ถือปืนอยู่หน้าร้าน
มีมีดอยู่ถอดหมวกกันน็อกขอหลบหน่อยนะพี่
ส่วนอีกฝั่งเนี่ยมีปืนมาคุณผู้ชมฮะเนี่ยแล้วก็
ชาวบ้านแล้วก็พ่อครัวคนนี้ก็บอกโอ้โหเมื่อคืนผมก็ระทึกเหมือนกัน
เหตุการณ์ในร้านลูกค้าก็กลัวเหมือนกันนะฮะ

วัยรุ่นมักจะมาตีกันนะครับ
มีบ่อยครับเสียงระเบิดมีบ่อยแต่มันเป็นบางช่วงครับผม
วัยรุ่นทุกวันนี้เหิมเกิมมากครับ
อยู่ก็อย่างเมื่อวานก็น่าจะมาจากตลาดของผมแล้วก็มา
มาเจออลิกัน อืมน้อง ครับผม
น้องคนที่ว่าวิ่งเข้ามาหลบในร้านพี่เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม

บอกว่าช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยผมโดนเล่นมาอย่างนี้ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าในคลิปนั้นมีเสียงนะคุณนะ

คุณผู้ชมดูคลิปเมื่อกี้ซะหน่อยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมลูกค้าเขาถ่ายเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ลูกค้าก็เหมือนไม่กล้าลุกไงคุณ

แล้วก็วัยรุ่นอายุยังน้อยเลยมีทั้งมีดมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดแบบนี้นะครับ
ล่าสุดตำรวจสพนางรองของบุรีรำบอกว่า
รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
เป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอนางกรองนี่แหละฮะ
อายุแค่ สิบสองถึงสิบสี่ ปีจริง
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งก็ต้องติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นคุณ

แล้วก็ไปเจอคู่อลินะฮะแต่คู่อลิยังไม่ทันทำอะไรนี่
กลุ่มคนเจ็บวิ่งหนีมาอีกทางคิดว่าเป็นพวก
จะพาไปช่วยไปรุมกันปรากฏก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นทั้งสามกลุ่มต้องมาสอบปากคำทั้งหมดนะฮะ
และจากข้อมูลยืนยันว่ามีอาวุธกันหมดเลย
ซึ่งก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานแล้วครับ

สิบสอง เพราะว่ามีอาการเลือดข้างในสมองนะคุณ

ล่าสุดทางโรงพยาบาลนางรองได้ส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลบุรีรำแล้วนะครับ

นะฮะ ค่ะ นี่ฟังข่าวนี้แล้วก็ช็อกนะ

มีดปืนทำระเบิดเอง
แล้วเด็กอายุสิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะ